ยังอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ครับที่สุราธานีครับ
ลูกเขยกับแม่ยายเขาโทรศัพท์คุยกัน แล้วทะเลาะกันทางโทรศัพท์ อา ค่ะ
ฝั่งของแม่ยายเนี่ยน้องชายอยู่ใกล้
แบบทำไมพี่ฉันทำไมโมโหแล้วด่าอะไรขนาดนี้
หยิบมือถือไปคุยแล้วด่าสวนมาใส่หลานเขย
ปรากฏว่าหลานเขยโมโหอันนี้ด่าเกินไปแล้วนะด่าพ่อด่าแม่ทำไม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาแล้วทะเลาะกันเหตุการณ์นี้มีคนตายครับ
สุราธานีรับแจ้งว่ามีคนถูกแทงตายก็ไปตรวจสอบครับ
แล้วก็ไปเจอร่างของผู้ตายพบศพนายพงศักดิ์นะฮะ
อายุ ห้าสิบสาม ปี นอนตายอยู่มีบาดแผลถูกแทงตามลำตัวครับหน้าขนำ
ขนำก็คือเหมือนกับเป็นเพลิงพักนะฮะ ไปเจอมีดปลายแหลมเปื้อน
เลือดตกอยู่หนึ่งเล่มและโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งก็เลย
เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเนี่ยครับ คนก่อเหตุคือนายธนาทิพย์หรือ
ในดอสอายุ สามสิบสาม ปีครับมีศักดิ์เป็นหลานเขยของผู้ตาย ใช้มีด
แทงเสร็จหลังจากที่เขาทะเลาะโต้เถียงกันทางโทรศัพท์ขี่
มอเตอร์ไซค์มาแทงเสร็จปั๊บขี่มอเตอร์ไซค์หนีต่อครับแล้วสุด
ท้ายตัดสินใจขอเข้ามอบตัว ในดอสคนก่อเหตุยอมรับว่าผมใช้
มีดแทงจริงเพราะว่าอะไรเขามาด่าพ่อด่าแม่ผมอะมันเกิน
ไปหรือเปล่า จากการสอบสวนทราบว่าในดอสเนี่ยนะครับโทรไปหาแม่
ยายเขาเป็นแม่ยายแล้วก็ลูกเขยกันใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าสองคน
นี้ทะเลาะกันก่อน แล้วผู้ตายคือนายพงศักดิ์มีศักดิ์เป็นน้อง
ชายของแม่ยายในดอสนี่นะฮะ ระหว่างนั้นก็เลยคว้าโทรศัพท์มา
คุยแทนพี่สาวแล้วก็ด่าสวนไปในดอสบอกด่าพ่อด่าแม่แบบ
นี้มันเกินไปแล้วนะก็เลยตัดสินใจบิดมอเตอร์ไซค์มาเลย
ครับมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณขนำตรงเมื่อกี้นี้แล้วโต้
เถียงกันรุนแรงก่อนจะทะเลาะกัน หลังจากนั้นในดอสหยิบมีด
ที่วางอยู่ที่ขนำนั่นแหละฮะ คือเขามาแค่ตัวกับมอเตอร์ไซค์แล้ว
มาเจอมีดวางอยู่พอดีหยิบมีดเสร็จปั๊บจ้วงแทงนายพงศักดิ์
จนล้ม มีคนเห็นก็เข้ามาห้ามเขาก็เลยบิดมอเตอร์ไซค์หลบหนี
โดยที่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าตอนนั้นนายพงศักดิ์ถึงแก่
ความตาย ตั้งสติได้ก็เลยติดต่อประสานกับตำรวจที่เขารู้จัก
กันนะฮะให้พาเขามามอบตัวที่โรงพักวิภาวดี หลานของผู้ตาย
และเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับชื่อว่าคุณสันสรีบอกว่า
หลังจากที่ ทั้งตัวของนายดอสแล้วก็ตัวของนายพงศักดิ์ทะเลาะ
กัน จังหวะนั้นเนี่ยในดอสเนี่ยบิดมอเตอร์ไซค์มา ที่ขนำอย่าง
รวดเร็วเลยแล้วก็มาชกต่อยกันด้วยก็ไม่คิดว่าเรื่องราว
มันจะบานปลายมาถึงขั้นนี้ครับ

ในขณะที่ นายกัมพล มีศักดิ์เป็นน้องเมียของผู้ก่อเหตุบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพี่เขยผมเขาทะเลาะกับพี่สาว แล้วพี่เขย
ก็เลยโทรไปหาแม่ยายกำลังเปิด speakerphone คุยกันคือเปิด
ลำโพงโทรศัพท์แล้วก็คุยกันอยู่ ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่
น้าเขย เข้ามาแล้วก็แย่งโทรศัพท์ของแม่ยายไป แล้วก็พูดสวนมา
ถ้าหลานสาวไม่ดีก็ให้เก็บเสื้อผ้ากลับไปอยู่บ้านเลย

จากนั้น นี่แหละฮะพี่เขยก็บิดมอเตอร์ไซค์ไปก่อเหตุ
ครอบครัวได้มีการตั้งสวดประมาณสักสี่คืนนะครับ
กำหนดการเผาศพคือ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
ในขณะที่ผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย